เป็นเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองห้าหมายความว่าเป็นบ้านเลขที่ของ